วันแม่กันหน่อยค่ะสัปดาห์วันแม่นะคะ
เรื่องราวความรักของแม่ยังไม่ได้หมดแค่นี้
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับป้าแต๋ว
แต๋วเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
หาเงินมาเลี้ยงลูกที่ลูกเป็นเด็กพิเศษนะคะ
เรื่องราวของป้าแต๋วจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ

ป้ามีเงินป้าจะเอาไปรักษาตรงที่พิเศษนี่แหละค่ะ
จะให้เขาช่วยเหลือตัวเองให้ได้
ป้าชื่อป้าแต๋วยงสงแก้วค่ะ

ดั้งเดิมป้าอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เมื่อก่อนนี้คุณป้าอยู่ที่โคราชนานหรือเปล่าครับ
แม่พาอยู่ไปอยู่มาค่ะไป
ไปมาที่โคราชกับชายภูมิค่ะ
คุณป้าย้ายมาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
มาอยู่ที่บ้านเช่านี้ปีห้าเก้า
ค่ะ แล้วตอนนี้สามีนี่เสียแล้วใช่ไหม จ้ะ
เขาป่วยเป็นอะไร เอ่อมะเร็งหลอดอาหารค่ะ

เพราะว่าป้าไม่มีเสาหลักแล้วไง
ก็ตอนแรกเขาเป็นเสาหลักให้ป้า
ป้ายังพอแบบได้ดูแลลูกได้เต็มที่
พอได้ลืมตาอ้าปากได้พอเขาเสียป้าก็ไม่มีอะไรอีก
คุณแม่มีลูกกี่คนครับ

คนเล็กที่พิเศษนี่เจ็ดขวบค่ะ

วัฒนาช้าทางสมองแล้วก็สมาธิสั้น

ค่ะ คุณป้าเคยท้อกับชีวิตของตัวเองบ้างไหมครับ

แต่อย่างป้ายังดีป้าก็พอสื่อกับเขาได้รู้เรื่องบ้าง
ก็หิ้วเขาไปไหนได้ด้วยบ้างอย่างนี้แหละค่ะ

ป้ามีเงินป้าจะเอาไปรักษาตรงที่พิเศษนี่แหละค่ะ

อย่างปกติเดือนเดือนหนึ่งคุณป้ามีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างครับ
ก็มีซื้อนมแพมเพิร์ต
ซื้ออาหารให้น้องซื้อของมาไว้ขาย
แล้วสมัยก่อนนี้คุณป้าทำงานอะไรครับ
ป้าก็อยู่ร้านขายของหวานนี่แหละค่ะ
คุณป้าได้สูตรได้อะไรอย่างนี้มาจากที่ไหนครับ
จากเท่าแก่ที่ว่าป้าทำช่วยเขาทำขนมหวาน

ป้าก็รักจำเอาพอสามีป้าเสียเนี่ย
ป้าก็มาทำพอได้เลี้ยงตัวเองกับลูกพิเศษนี่แหละค่ะ
แล้วปกติป้าแต๋วทำขนมอะไรขายบ้างครับ
สาคูเปียกใส่ข้าวโพดใส่มะพร้าว

หลายอย่างค่ะบางทีก็บัวลอยกล้วยเชื่อมบ้าง
แต่วันหนึ่งเราจะขายแค่อย่างเดียวใช่ไหมครับ

แล้วอีกอย่างลูกป้าเขาก็เป็นเด็กไม่นิ่งให้ป้าด้วย

แล้วญาติเราก็ไม่มีเราก็ฝากใครไม่ได้หรอก
แล้วลูกป้าเขาก็เป็นเด็กอย่างนี้
เขาอยู่กับใครไม่ได้หนูนอกจากกับป้าคนเดียว

ต้องจับเขาเวลาหยิบของให้คน
นี่ป้าก็ต้องดึงเขาไว้

อยหนูร้อยร้อยร้อยเท่าอะ

ป้าจะยอมขายของอาทิตย์ละสามวันพอ
แล้วก็พาไปฝึกที่ศูนย์พิเศษ
อาทิตย์ละสองครั้งเอา

แล้วจะได้มีสมาธิแล้วจะได้นิ่ง

ไว้แล้วเพราะว่าป้าอายุมากไปทุกวัน

เขาจะได้ช่วยร่างกายตัวเองได้พูดสื่อสาร
ก็เราเข้าใจว่าไหนอย่าไหนจะทำอะไรอย่างนี้

อยากให้คุณป้าฝากอะไรถึงคนที่เขารู้สึกท้อแท้
หรือเขามีชีวิตที่เหมือนคุณป้าหน่อย
อยากให้เขาแบบ ค่ะ

ไม่ต้องท้อไม่ต้องน้อยใจหรอกค่ะ

เราพยายามโอบกอดเขาสื่อสารเขาสัมผัสเขา
ให้เขาได้รับความอบอุ่นจากเรา
ให้เยอะที่สุดอะค่ะเขาจะเข้าใจเรา
โอ้โหไม่ต้องท้อไม่ต้องน้อยใจในโชคชะตานะคะ

เราสองคนก็เป็นกำลังใจให้กับป้าแต๋วด้วยนะคะ

อยากจะอุดหนุนขนมหวานของป้าแต๋วนะคะ

หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลย
เห็นไหมคะขนมหวานป้าแต๋วมินิมาตรนะคะ
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด สี่ เก้า เก้า ห้า สาม นะคะ

อร่อยประทับใจและเป็นกำลังใจให้ด้วย